ตามโคต้า รัฐมนตรีแต่ละกระทรวงที่แบ่งกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะ
อันนี้ล่าสุดเนี่ยนะครับที่เราตรวจสอบได้เนี่ยนะฮะ
รองนายกรัฐมนตรี จะมีคุณสมศักดิ์เทพสุทินคุณภูมิธรรมเวชยชัย
คุณอนุทินชาญวีรกูล แล้วก็พลตำรวจเอกพัชรวาทวงสุวรรณนะฮะ
ซึ่งก็จะเป็นจากทางเพื่อไทยภูมิใจไทยและพลังประชารัฐ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีจะเป็นของพรรคเพื่อไทยนะครับ
ตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นใคร ค่ะ มีชื่อของคุณพวงเพชรชุนละเอียดอยู่ด้วย
กระทรวงทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยนะครับกระทรวงการคลังเป็นโคต้าของพรรคเพื่อไทยนะครับ
ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าคุณเศรษฐาจะควบเองหรือไม่
หลังจากเมื่อวานข่าวว่าคุณเศรษฐาจะเป็นนายกควบรมวคลังเนี่ย
ข่าวมาแรงมากค่ะกระทรวงคมนาคมมีชื่อของคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะฮะ
จากทางเพื่อไทยนะครับกระทรวงพลังงานคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิพากษ์
หัวหน้าพัก รวมไทยสร้างชาติ กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา นะฮะ ใช่ค่ะ
นะฮะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นี่เป็นโคต้าของภูมิใจไทยนะครับ
แต่ก็มีข่าวว่าพลังประชารัฐเองก็ต้องการกระทรวงนี้อยู่เหมือนกัน
กำลังพูดคุยเจรจากันอยู่นะครับ
กระทรวงอุตสาหกรรมมีชื่อของคุณสุชาติชมกลิ่น
จากรวมไทยสร้างชาตินะฮะ

นี่ฮะชื่อนี้มาแรงเลยนะฮะวันนี้

หัวหน้าภักดิ์ชาติไทย พัฒนา
ใช่ค่ะตอนแรกแต่เดิมคุณท็อปอยู่พมใช่ไหมคะ

แต่นี่โอ้โหถ้าว่าการได้โคต้าตำแหน่งเดียวนะ

ถ้าได้พาณิชย์เลยเนี่ยนี่นะฮะ

วันนี้มีชื่อของพลเอกนิพัฒน์ทองเล็ก

โคต้ากลางก็คือทุกพักเนี่ยมาคุยกันว่า

กระทรวงกลาโหมเนี่ยความมั่นคงที่มาดูแลตรงนี้เนี่ย
ท่านไหนเหมาะสมที่จะเป็นรัฐมนตรีคนนอกที่จะเชิญมานั่งตำแหน่งนี้

คุณอนุทินชาญวีรกูลจะนั่งว่าการนะฮะ

กระทรวงการต่างประเทศของเพื่อไทยนะครับ

โผล่ตามรายงานข่าวที่ทางไทยรัฐทีวีเราตรวจสอบมานะฮะ

อ่าจะเป็นหมอชนน่าน
นายแพทย์ชนน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ขณะเดียวกันกระทรวงศึกษาธิการยังเป็นโคต้าของพักเพื่อไทยอยู่
แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นใครนะครับ
กระทรวงแรงงานมีชื่อของร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
จากทางพลังประชารัฐจะนั่งว่าการกระทรวงนี้เลยนะฮะ
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
พลตำรวจเอกพัชรวาสวงสุวรรณ
เท่ากับว่าจะรองนายกและควบว่าการกระทรวงนี้ด้วย
พักเพื่อไทยยังมีโคต้าของรัฐมนตรีกระทรวงพมด้วยนะครับ
กระทรวงวัฒนธรรมเป็นของภูมิใจไทย

ชื่อของคุณสมศักดิ์เทพสุธินหายไปไหน

เคยอยู่พลังประชารัฐนะนั่งว่าการยุติธรรม

ย้ายมาอยู่เพื่อไทยกลับมาอยู่บ้านเก่าที่เพื่อไทยอีกครั้ง

ผมอยู่แต่พักที่เป็นรัฐบาลเท่านั้น

แคนดิเดตนายกยังไงต้องมีชื่อคุณสมศักดิ์

วันนี้คุณสมศักดิ์บอกว่าการจัดสรรรัฐมนตรีเนี่ย
น่าจะเสร็จเรียบร้อยสัปดาห์หน้าขณะนี้ยังไม่จบ

ตอนนี้ที่นิ่งเนี่ยจะเป็นกระทรวงใหญ่มาก

ยังอยู่ในขั้นตอนของแต่ละพักอยู่
กระทรวงแต่ละพักก็อยากได้ตรงกัน
ยังต้องเจรจาต่อรองกันอยู่

เป็นกระทรวงที่ชัดเจนส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ที่เป้าหมายของของพรรคการเมืองเนี่ย
ก็จะมีเป้าหมาย
แล้วก็ ส่วนที่เหลือเนี่ย ก็ยังอีกเยอะ
หรือบางกระทรวงก็ยัง อยากได้ตรงกัน

ก็ก็คงจบไม่เร็วนัก อ่านี่นะฮะกระทรวงใหญ่
คือทุกโผล่เชื่อว่ายังไงต้องมี

จะเป็นรัฐมนตรีช่วยหรือเปล่า คุณโอไม่ครับ
ไม่ใช่แล้วไม่มีทางต้องว่าการแล้วฮะ

บอกว่าวันนี้รู้สึกดีที่เห็นภาพนายกรัฐมนตรีคนใหม่

เชื่อว่าประชาชนน่าจะดีใจที่เห็นภาพแบบนี้
เป็นการพยายามทำให้ความขัดแย้งเนี่ยมันผ่านไปให้ได้มากที่สุด
แม้จะไม่สามารถทำให้จบลงได้ภายในหนึ่งวันสองวัน
แต่อย่างน้อยก็มีรอยยิ้มเกิดขึ้น
ส่วนการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีในคอรมอเศรษฐาหนึ่ง
คุณอนุทินบอกว่าตอนนี้ต้องให้เกียรตินายกคนใหม่ในการพิจารณา
หากมีปัญหาอะไรค่อยมาคุยกัน
ส่วนโผล่ที่หลุดออกมาตามหน้าสื่อโดยเฉพาะชื่อของคุณชาดาไทเศษ

บอกจะนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม

เดี๋ยวฟังนะฮะ

เราเรื่องการจัดตั้งคณะรัฐบาลต้องเป็น

เราไม่ควรไป ก้าวไก่ท่านนะครับ
รู้จะตอบยังไง ไม่รู้จะตอบยังไง คือคงคงได้ลุ้นแล้วก็ตามโผกันอีกหลายวันนะฮะจน

ไม่เว้นแต่ละวันเลยจริงนะคะ